มีเสียงสะท้อนมาจากน้องในชั้นมัธยมปลายนะครับ
เตรียมที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย

ไม่ว่าจะเป็นการสอบวัดผลในรูปแบบต่าง
รวมไปถึงการที่จะต้องไปเรียนตามโรงเรียนกวดวิชา
ก็ทำให้ต้นทุนการศึกษาสูงถึงนับหมื่นบาท
ซึ่งจากข้อมูลของสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้
และคุณภาพเยาวชนหรือว่าสสค.
ระบุนะครับว่าในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
มีค่าใช้จ่ายสูงได้ก่อนหนี้ให้ครอบครัวยากจนกว่าร้อยละ ห้าสิบ ครับ
อยากให้หนังสือที่โรงเรียนรู้เรื่องขึ้น
ให้เหมือนกฎวิชาให้เหมือนหนังสือคู่มือ
มีกฎวิชาเอ้ยมีตรงสรุปนะมีตรงข้อสอบนะ
ข้อสอบหนังสือกวดวิชามีมากกว่า สามร้อย ข้อ
แต่หนังสือในโรงเรียนมีแค่สิบข้อเฉพาะบท

เพราะว่าหนังสือก็ได้ฟรีอยู่แล้วส่วนมากก็จะทิ้งกัน
ผมไม่ได้ใช้หนังสือผมไม่ได้ใช้หนังสือโรงเรียนที่รัฐบาลแจกเลย

เสียงสะท้อนจากนายอิทธิพรชิมงาม

กลางเวทีเสวนาต้นทุนชีวิตเยาวชน
ต่อการสอบเข้าอุดมศึกษาไทย
ที่ต้องเข้าสอบในมหาวิทยาลัย
ทำให้ต้องออกไปหาความรู้จากโรงเรียนกวดวิชา
ทั้งที่ภาระค่าใช้จ่ายในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนั้นสูงมาก
และมีการสอบวัดผลหลายครั้ง
ทางสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.
มีค่าสมัครสอบอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท

ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เลือกสอบทั้งหมด
มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาท
และบางวิชาไม่ได้มีเนื้อหาในบทเรียนสามัญ

รวมเป็นเงิน สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท
ต่อมาทางสทศเปิดสอบตรงเข้าสู่มหาวิทยาลัย
ซึ่งใช้ข้อสอบกลาง เก้า วิชาสามัญรวม เก้าร้อย บาท
จากนั้นนักเรียนต้องเตรียมตัวสอบกลางภาคและปลายภาค
เพื่อนำไปยื่นรวมกับคะแนนสอบที่ผ่านมา
จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการยื่นคะแนนราคา สามร้อยห้าสิบ บาท
สมัครสอบของนักเรียนต่อคนจึงตกอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
อกจากนี้ยังมีการเปิดสอบรับรงของมหาวิทยาลัยต่าง
ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสมัครแต่ละคณะแต่ละมหาวิทยาลัย
ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อย บาท สูงสุด สองพัน บาท
และจากผลการวิจัยการลงทุนเพื่อการศึกษา
ในระดับชั้นหมอปลายเพื่อศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาพบว่า
เฉลี่ยค่าใช้จ่ายในการสอบตกอยู่ที่คนละประมาณ สองหมื่นสี่สิบ บาท
ยังไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายในการเรียนพิเศษที่เฉลี่ยอีกคนละ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท
สร้างภาระหนี้สินให้กับครอบครัวทุกระดับ
โดยเฉพาะระดับยากจนที่มีภาระหนี้ที่ต้องรองรับการศึกษาของบุตรถึงร้อยละห้าสิบ
ด้านศาสตราจารย์สมพงษ์จิตระดับ คณะกรรมการสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสคกล่าวว่า
ผลสำรวจค่าใช้จ่ายการสอบระดับมหาวิทยาลัยเฉลี่ยอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน
ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมด้านการศึกษาเป็นอย่างมาก
และปัญหานี้กำลังส่งผลกระทบต่อสังคมไทยมากขึ้น
อยากให้ภาครัฐเข้ามาแทรกแซงควบคุมค่าใช้จ่ายในการสอบ
และให้ทางสทศผู้ออกข้อสอบจัดทำข้อสอบที่เป็นกลางและเชื่อมโยงกับบทเรียน
เท่านี้ก็จะสามารถปลดล็อกปัญหาทางการศึกษาได้อีกหลายเปราะ ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน